คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างมาดูความรักของพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ต
คือพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ตเนี่ยเขาแต่งงานกันไปแล้วรอบนึง
แต่ตอนนี้มีข่าวเตอร์ไพรส์ค่ะเขาเตรียมที่จะจัดงานแต่งงานรอบที่สองแล้ว
สำหรับคู่นี้นะคะช่วยกันทำมาหากินไม่มีเน็ตไม่มีเหนื่อยเลย
สำหรับคู่ของพิธีกรชื่อดังวูดดี้และโอ๊ตอัครพลที่ลุยธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ
ประสบความสำเร็จต่อเนื่องมาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องทายาทที่เคยประกาศว่าอยากจะรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยง
คู่นี้เขายังไม่เลิกล้มความตั้งใจนะแต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับกฎหมายก่อน
และที่เซอร์ไพรส์กว่าเรื่องลูกก็คือการประกาศเตรียมจัดงานแต่งรอบสอง
ซึ่งทั้งคู่ย้ำว่าหากพรบคู่ชีวิตผ่านเมื่อไหร่เตรียมฉลองเลยจ้า
รักเพศเดียวกันมาให้โอ๊ตดูเป็น
ตัวอย่างเฮ้ยเห็นป่ะเขาก็ทำได้มีกฎหมายคุ้มครองเมื่อไหร่
แล้วก็อาจจะมีลูกในวันนั้น

เราก็จะเอากันเป็นเรื่องเป็นราว

ความรักของทั้งคู่นี่แหละที่มั่นคงกว่าสิ่งอื่นใด